ที่ร้อยเอ็ดนี่มีคดีลูกเลี้ยงแทงพ่อเลี้ยงจนเสียชีวิตนะฮะ
ความจริงก็จะทำร้ายแม่ตัวเองก่อนด้วยนะครับอ่า
แล้วก็ปัญหามันก็สืบเนื่องมาจากเรื่องของยาเสพติด
ท่านผู้ชมครับที่บ้านหลังหนึ่งในบ้านดงขี้นาคตำบลผาน้ำย้อยอำเภอหนองพอก
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอันนี้เป็นภาพที่เกิดเหตุ ตอนที่ ฝ่ายพ่อเลี้ยงถูกแทงเสียชีวิตนะฮะ ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายสุวรรณ จันดาหัวดงอายุหกสิบเก้าปีนะครับ ถูกแทงเข้าที่ ค่ะ
บักหลังข้างซ้ายนะครับคือแผลที่แทงเนี่ย
มีดเล่มเนี้ยฮะ โอ้ด้วยความที่มีดมันยาวอะค่ะ
บักหลังข้างซ้ายเนี่ยนะทะลุไปถึงหัวใจ อืม
ลุถึงหัวใจเลยนะครับคนที่ก่อเหตุนะฮะ
เป็นลูกเลี้ยงของผู้ตายชื่อนายนครจันวันอายุสามสิบสี่ปี
คนนี้ครับหลังก่อเหตุตำรวจสพโคกสว่างที่ร้อยเอ็ด
ตามไปจับตัวได้นะในบ้านของนายนคร
ห่างจากจุดเกิดเหตุที่บ้านของผู้ตายห้ากิโลเมตร
นายนครผู้ต้องหานะครับสารภาพบอกว่าคืนวันเกิดเหตุ
ก็คือช่วงตีหนึ่งของคืนที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงตีหนึ่งเขาขี่จักรยานยนต์มาที่บ้านของแม่นะฮะ
แม่เนี่ยอยู่กับพ่อเลี้ยงแม่ของเขาเองนะ
ก็มากินข้าวแล้วขอเงินแม่แม่ให้มาพันสาม ค่ะ
พันสามร้อยบาทไม่ใช่น้อยนะหลังจากนั้นเห็นพ่อเนี่ย
เป็นพ่อเลี้ยงนอนอยู่นะครับเขาก็เข้าไปขอเงินพ่อเลี้ยงที่นอนอยู่ในมุ้ง
แต่พ่อเลี้ยงไม่ให้ ก็เลยโมโหเอามีดของพ่อเลี้ยงนั่นแหละ
ที่วางอยู่ที่หน้าบ้านไปแทงเข้าทางด้านหลังข้างซ้าย
ทีนี้มันโหมีดมันยาวอะ ใช่มีดใหญ่เบอร์เรอค่ะ
ลุถึงหัวใจฮะ ทำให้นายสุวรรณเสียชีวิตทันทีเลยนะครับ
สาเหตุนายนครอ้างว่าก่อนก่อเหตุเขาเสพยาบ้ามาสองเม็ด
แล้วเขาก็เข้าใจว่าพ่อเลี้ยงของเขา เอายาเสพติดของเขาไปขาย
แล้วไม่แบ่งเงินให้ มันเป็นคดีอ่าไม่ใช่เป็นคดี
เป็นเรื่องที่สืบเนื่องมาตั้งแต่ธันวาคมปลายปีที่แล้วอ่า
นาย นครผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าตอนนั้นนะครับอ่า
เขาเคยโทรมาบอกพ่อเลี้ยงของเขาว่าเขาซื้อกระเห็นอ่า
หรือว่าอีเห็นอะอ่าเขาซื้อมาตัวหนึ่งอ่า
มาเอาไปทำอาหารให้หน่อย ทีนี้พอพ่อเลี้ยงของเขามาถึง อืม
สิ่งที่มาเอาไปทำอาหารเนี่ยที่นายนครโทรมาบอกให้มาเอาเนี่ย
มันไม่ใช่ตัวอีเห็นแต่มันคือยาบ้าสามร้อยกว่าเม็ด
อ่านายสุวรรณพ่อเลี้ยงเห็นแบบนี้ว่านี่มันยาบ้านี่
ก็เลยเอาไปทิ้งน้ำฮะ แต่นายนครเนี่ย ตอนนั้นคิดว่า
พ่อเลี้ยงเอายาบ้าไปขายได้จากเขาไปแล้วเอาไปขาย
ไม่แบ่งเงินให้แล้วตอนนั้นก็เมายาด้วยนะ ก็ ตัวเองมียาบ้า
อืมโทรบอกพ่อเลี้ยงว่ามีอีเห็นอืมมาเอาไปทำอาหารหน่อยโอ้โห
เลี้ยงมารับเอ้านี่มันยาบ้าก็ไปทิ้งน้ำ ตัวเองก็คิดว่าพ่อเลี้ยงเนี่ย ค่ะ
เอายาบ้าไปขายแล้วไม่แบ่งเงินให้ก็จำไว้ทุกวัน
เมื่อคืนมาเนี่ยมาขอเงินแม่เพื่อจะไปเสพยาบ้าแม่ให้พันสาม
พ่อเลี้ยงนอนในมุ้งเข้าไปขอเงินพ่อเลี้ยงไม่ให้
ก็เลยฝังใจว่าเคยเอายาบ้าเข้าไปขายแล้วไม่ให้ไม่แบ่งเงินให้อืม
แทงเขาเลยฮะค่ะเขาตายเลยนี่ครับวันนี้ตำรวจคุมตัวไปทำแผนนะฮะ
ที่จุดเกิดเหตุใช้เวลาแบบรวดเร็วครับไม่ถึงสิบนาที
กลัวว่าจะถูกรุมประชาธรรมนะฮะ ตอนนี้ศพของนายสุวรรณผู้ตายนะฮะ
ก็ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านนะครับทุกผู้ชมครับที่ตำบลผาน้ำย้อย
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับลูกชายของผู้ตาย
ลูกชายของผู้ตายคือนายสุวรรณจันดาหัวดงนะฮะลูกชายคือคนนี้นะครับ
อายุสามสิบแปดนะครับลูกชายชื่อนายสนั่นเขาบอกว่า
พ่อของเขาเนี่ยไปอยู่กินกับแม่ของผู้ต้องหาเนี่ย

เขาเป็นลูกของพ่อแต่คนละแม่
พ่อเขาเนี่ยไปอยู่กับแม่ของผู้ต้องหาได้แปดปี
ซึ่งลูกชายคนนั้นเนี่ย
ก็เป็นลูกของแม่แม่ใหม่

มันเป็นแบบนี้แบบนี้นะแต่ก็ไม่คิดว่าที่สุดแล้วจะถึงขั้นมาฆ่าพ่อเขาตาย
ก่อนเกิดเหตุวันเดียวมีลางบอกเหตุเนื่องจากลูกสาวของนายสนั่นเนี่ยฝันว่า ปู่มาหา
ปู่ก็คือนายสุวรรณผู้ตายเนี่ย ฝันว่าปู่เนี่ยนุ่งขาวห่มขาวมาเข้าฝันแล้วยิ้มให้
แล้วก็โบกมือลา ก็มาเล่าให้เขาฟัง หลังเกิดเรื่องเขากับครอบครัว ไม่ขอให้
ภรรยาใหม่ของพ่อก็คือแม่ของผู้ต้องหาเนี่ยมางานศพของพ่ออย่างเด็ดขาด
เพราะยังทำใจไม่ได้นะแล้วอีกเหตุผลหนึ่งก็คือทางครอบครัวของฝั่งของผู้ตาย
เขาก็ยังสงสัยว่านอกจากตัวผู้ต้องหาที่เป็นลูกเลี้ยงแล้วเนี่ย
ตัวแม่ตัวภรรยาใหม่ของพ่อของเขาเนี่ยมีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ เราก็บอกเออบอกพี่สาวบอกบอกพ่อด้วยกันแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เราก็ไม่ได้มาเนี่ย เราก็ไม่ธุระไม่อะไร พ่อไม่ค่อยบอกพ่อจะปิด คนที่ฆ่า
มันจะใช่คนนี้หรือเปล่าเพราะเขาอยู่กันสามคน
นี่แหละเราถึงแบบเรารับไม่ได้

ผมคิดถึงปุ๊บผมก็อย่างนี้
นี่ฮะทางฝั่งลูกทางฝั่งครอบครัวเก่าของผู้ตายเขาก็ติดใจ
ว่าอยู่สามคนแล้วทำไมภรรยาใหม่ทำไมไม่ห้าม

เพื่อความเป็นธรรมกับทางฝั่งของภรรยาของผู้ตายนะฮะที่เป็นภรรยาใหม่
นางบุญศรีจันวันอายุหกสิบนะครับเป็นแม่ของผู้ต้องหานั่นแหละ
บอกกับผู้สื่อข่าวของเราให้ข้อมูลกับคุณจิรายุทธ์บุญชู
บอกว่าคืนวันเกิดเหตุเมื่อตีหนึ่งคืนวันที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่รู้ว่าลูกชายเนี่ยอยู่ดีไปเอามีดมาจากไหนมาถึงก็เข้าไปในมุ้ง
แล้วก็แทงสามีของเธอเลย ตอนที่ลูกชายใช้มีดแทงนายสุวรรณนะ
เธอบอกว่าเธอก็ไม่เห็นนะว่าแทงตอนไหนเพราะว่าแม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่เดียวกัน
ห้องเดียวกันแต่ว่าเธออยู่นอกมุ้ง ลูกชายของเธอเนี่ยเปิดมุ้งเข้าไป
แล้วก็แทงเชื่อว่าน่าจะเพราะหลอนยาเสพติดมา
แล้วที่ผ่านมาลูกชายเธอกับนายสุวรรณที่เป็นพ่อเลี้ยงก็ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกัน
ไม่เคยมีปากเสียงกันเลยตอนนี้สิ่งที่เธออยากทำมากที่สุด
ก็คือไปกราบศพของสามีแต่ก็ไปไม่ได้
เพราะว่าลูกของสามีญาติญาติทางฝั่งครอบครัวเก่าฝั่งนั้นเนี่ย
เขาห้ามไม่ให้เข้าไปงานศพ
ตำรวจเสร็จกูแล้วแม่ก็อยากอยู่อันน้ำพอ
อยู่หน้าศพของพ่อคันลูกบ่อยู่แล้วแม่ก็บ่อยู่
แต่ว่าขอร้องให้แม่อยู่ได้ลูกหลา
เพราะว่าเป็นงานของแม่กูให้มึงอยู่
มึงว่าเป็นผัวมึงมึงมาฆ่าพ่อกู
คดีนี้ตำรวจสพโคกสว่างแจ้งข้อหากับนายนครจันวันผู้ต้องหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดร้อยเอ็ดแล้ว จากการตรวจสอบประวัติของนายคนนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับเคยต้องโทษคดีครอบครองยาเสพติดมาสามครั้ง
โทษออกมาก็มายุ่งเกี่ยวยาเสพติดทุกครั้ง

นี่แหละฮะนี่คือสิ่งที่สังคมไทยต้องคุยกัน

คดียาเสพติดคดีอุกชะกันก็แล้วแต่โทษมากโทษน้อยไม่รู้ล่ะ
แต่ควรจะทำยังไงให้อยู่ให้นานที่สุดนะ
ออกมาแล้วแล้วก็ไม่เคยเข็ดแล้วก็ก่อเหตุอีกกลับเข้าไปอีก

แล้วคนพวกนี้ก็จะทำให้คนที่เขาออกมาแล้วตั้งใจจะกลับตัว
ก็ซวยไปด้วยใช่ไหมเพราะคนอื่นก็ไม่ไว้ใจล่ะ